เหนือจากผู้หญิงคนนี้ค่ะมีผู้ชายคนนี้ค่ะ
ผู้ชายคนนี้มีการแชร์คลิปเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นกันไปบ้างแล้วนะคะครับ
ขึ้นลิฟต์ค่ะแล้วก็เหมือนกับเอาน้ำลายเนี่ยไปป้ายตามจุดต่างในลิฟต์
เท่านั้นไม่พอเอามือล้วงเข้าไปในเป้ากางเกงตัวเองนะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้ เหมือนกับเอาน้ำลายใส่มือนะครับ
แล้วแปะตามปุ่มกดลิฟต์ตามฝาลิฟต์
แล้วก็เห็นช่วงนึงใช่ไหมคะเอามือล้วงเป้ากางเกงตัวเองอะค่ะ
แล้วก็เอามือนั่นแหละที่ล้วงเข้าไปในเป้าตัวเอง
แปะในลิฟต์ทำไปทำไมคะ
จากการตรวจสอบเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับลิฟต์ของสถานีรถไฟฟ้า
สถานีสนามกีฬาแห่งชาตินะคะ
บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีห้าครึ่งของวันนี้
เจ้าหน้าที่เจอว่าเอ๊ะมันมีความผิดปกติผิดสังเกตจากกล้องวงจรปิด
ก็เลยรีบออกมาตรวจสอบ
แล้วผู้ชายคนนี้วิ่งหนีออกไปเลย
ผู้ชายคนนี้วิ่งหนีไปทางถนนพระรามหนึ่งค่ะ ครับ
บริษัทสั่งการให้เจ้าหน้าที่ใช้ยาฆ่าเชื้อ
ทำความสะอาดในลิฟต์ตัวนี้ตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วค่ะ
แล้วก็ต้องตามตัวผู้ชายคนนี้ทำแบบนี้ไม่ได้ถือว่ามีความผิดนะคะ
แล้วมาทำตีห้าครึ่งนะใช่ค่ะ
ถ้าเขาไม่ไปเห็นก่อนเนี่ยคนที่มาใช้บริการโอ้โหตอนเช้าเยอะแยะเลย
ดีที่เจ้าหน้าที่เขาสังเกตเห็นตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ
ตั้งแต่ตอนแบบเอามือไปป้ายในลิฟต์แล้วเขาวิ่งมาจะรวบตัว

น้ำยาฆ่าเชื้อเช็ดถูทำความสะอาดพื้นที่

เขาบอกเขาทำความสะอาดทุกหนึ่งชั่วโมงนะคะ
เนี่ยค่ะที่สถานีที่เสียบป้ายเสียบบัตรที่ลิฟท์ที่ปุ่มกดลิฟต์

โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
พฤติกรรมของผู้ชายคนนี้เข้าข่ายเป็นความผิด
ตามพรบรักษาความสะอาด
มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
หรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท

ไม่ใช่เรื่องเล่นที่ใครจะไปทำอะไรแบบนี้ได้

คุณมาทำแบบนี้ไม่ได้จริง
ผู้ชายคนนี้จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าได้รับรายงานจากตำรวจสนปทุมวัน
ว่าควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะนำตัวมาถามมาตรวจสอบ อ๋อเหรอฮะ
ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายที่สอนอปทุมวัน อืม ผู้ชายคนนี้เป็นคนไทย คนไทยเหรอ
คนไทยด้วยอายุสามสิบสองเบื้องต้นมีอาการทางจิตเล็กน้อย
ตอนนี้อยู่ระหว่างประสานงานกับเจ้าหน้าที่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบประวัติและสอบสวนโรคนะคะ
ถ้าเป็นความผิดตามพรบควบคุมโรคเนี่ยจะเป็นความผิดฐานกระทำการที่ก่อให้เกิดสภาวะที่ไม่ถูกสุขลักษณะ
ข้อหานี้โทษปรับไม่เกินสองหมื่นบาทนะคะอาจจะมีความผิดในข้อหาอื่นเพิ่มเติมด้วย
แต่ถ้าคุณจะบอกว่าคุณมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทคุณก็ไม่ควรจะออกมาจากบ้านโดยที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
มันทำให้คนอื่นเดือดร้อนคนในครอบครัวต้องช่วยด้วยไง